ทิศเอ้ย ทิศ ทิศทำไมอะทิศเพิ่งศึกมาทิศจะไปหาทองไปมั่นสาวอืม ยังไง
แล้วจะมาทำแบบนี้เข้าร้านทองฉกเอาดื้อได้เหรอลองดูค่ะ
ขวัญโปรยมาว่าทิศหมายความว่าเป็นพระเพิ่งศึกมาเหรอ
โอ้โหแต่แต่คุณคะ
คุณใจเย็นคุณรู้ว่าคุณเดือดร้อนแทนเจ้าของร้านทอง
แต่สองชั่วโมงปุ๊บรวบได้ทันควัน

นิ่ง นี่ เขาสึกมากี่วันแล้วคะ เออ แล้ว คุณรู้ไหมโอ้ สอง
ศึกมาเขาบอกโอ้ศึกมาไม่รู้เนี่ยไม่ กี่วันสองวัน สองวัน

นี่แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนที่เขามาถึงคุณเห็นไหม ค่ะ

โอ้โห

อะคนร้ายค่ะผู้ชายคนนี้แหละตามภาพกล้องวงจรปิดแหม

ทำทีขอดูทองในร้านทองคุณตุ้ม
ร้านทองเก่าแก่กลางตลาดอำเภอเมืองที่สะแก้ว

แต่ก็อย่างที่บอกว่ารวบได้ทันควัน
เพราะเขาไปเอาแหวนทองสองสลึงหนึ่งวง
มูลค่าก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ
เจ้าของร้านทองบอกแม้ทำเนียนเหมือนเชอรี่บอกดูแหวนสองวงหยิบให้ดูเสร็จ
ก็หยิบค่ะจากนั้นมีการควักลอตเตอรี่
แบบสภาพเก่าแล้วไม่รู้งวดไหนนะ

พูดยังไม่ทันขาดคำเอาคว้าบับไปเลยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปมุ่งหน้าแยกสระแก้วที่ถนนสุวรรณสอนค่ะ
ร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ชัดเจนหลายมุม

ชุดสืบสวนก็แกะรอยตามกล้องนี่แหละค่ะ
ตามตัวได้ในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมง
พร้อมของกลางยังไม่ทันได้เอาไปให้สาวเลยนะคะ
ที่ไหนไปตามรวบได้ที่วัดหัวกุญแจค่ะ

ทราบชื่อต่อมาคือนายทิติสว่างแพ่วอายุสี่สิบ
ก็เขาเคยบวชเป็นพระที่วัดนี้ก็จับได้ที่นี่
ก็ศึกได้สองวันเหมือนที่เชอรี่ถามนั่นแหละค่ะ
รับสารภาพบวชตั้งหนึ่งพันศานะคุณ
เออ เอออยากได้ทองไปมั่นสาวหลังศึกค่ะ
ก็เลยลงมือก่อเหตุไปดูประวัติหน่อย
โอ้โหเคยลักทรัพย์มาแล้วห้าครั้ง
พ้นโทษมาปีหกสี่แล้วก็มาบวช
พอบวชเสร็จหนึ่งพรรษาศึกออกมามาเอาทองเขาอีกค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ต้องตรวจสอบคุณเพราะอะไร
คือตอนที่ผมบวชต้องมีการตรวจประวัติอาชญากรรม ที่สถานีตำรวจ
ถ้าเรามีประวัติแบบนี้บวชไม่ได้
แต่ที่คุณบอกนี่คือหลายคดีคำถามคือทำไมให้เขาบวชต่อได้
แล้วสุดท้ายก็มาก่อเหตุอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ต้องย้อนกลับไปทางด้านของต้นทางคือวัดว่าได้มีการตรวจสอบประวัติหรือเปล่า
คือนี่เหมือนกะว่าทำเนียนเอาให้งงนั่งคุยปกติเลือกซื้อ
ไม่ได้ดูมีทีท่าเหมือนจะมาปล้นมาอะไร
แล้วก็ควักลอตเตอรี่เจ้าของร้านก็งงให้มาทำไมจังหวะงงนี่แหละ

บางทีสังคมก็อยากให้โอกาสนะคนที่แบบว่าเคยมีคดีแต่พอออกมาแล้วทำแบบนี้
คนที่เขาเพิ่งจะออกจากคุกมาเขาก็เสียกันหมด